มนุษย์ดูหนังพอดแคสต์ รายการคุยหนังเป็นกันเอง
ที่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่โลกของภาพยนตร์
แด สวัสดีฮัลโหลสวัสดีครับ

ต้องร้องเพลงด้วยไหม Jingle Bell
มันจะติดลิขสิทธิ์เอาไม่ได้เพราะว่า ไม่ ติดไม่มันไม่ติดไม่ได้ออกไม่ ได้ไม่ได้
เพราะว่ามึงร้องไม่ไม่เหมือนไง ไม่ไม่เพราะว่าตะกี้ไม่ได้ลองเลยตะกี้แค่พูดว่า Jingle Bell ค่ะ
เนี่ยเห็นแต่งตัวแบบนี้ก็รู้แล้วเนาะถ้าเกิดใครที่ดูเป็นภาพอยู่
ชัดเจนว่าเราอยู่ในธีมอะไรแล้วก็จะมาพูดถึงอะไร
ใช่ ซึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับหนัง
และสื่อต่างๆในเทศกาล
วันหยุดยาวนี้ของเราที่กำลังจะถึงนี้
ซึ่งมีตั้งแต่คริสต์มาสและก็ลามไปถึง

มันถือว่ามันถือว่าเป็นสิ่งเดียวกันไหม
ถ้าเกิดเป็นแบบชาว อเมริกันตำราไหน
ตำราอเมริกัน อเมริกันก็จะถือเป็นห้วงเวลาเดียวกัน
คือเขาก็รวบยอดว่าคริสต์มาสก็คือเหมือนวันขึ้นปีใหม่ของเขาด้วย เป็นวัน
หยุดเป็นวันหยุด ก็จะเริ่มเป็นการแบบหยุดยาวไปเรื่อยๆ

แล้วประเทศเราได้หยุดไหม ประเทศเราก็ได้หยุดเหมือน หืม

แต่ว่าประเทศเราก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเทศกาลปีใหม่ ก็อันนั้นอเมริกัน

โอเค จริงๆพอพูดถึงเทศกาลแบบคริสต์มาสปี ใหม่เงี้ยมีหนังที่อยู่ป๊อป อืม
Up ขึ้นมาในหัวไหม จริงๆ Home Alone ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ

พูดง่ายว่ามันเป็นหนังที่ดูได้ทั้งครอบครัว

ศูนย์แก ใช่เพราะฉะนั้นอย่ามาถามเกร็ดเล็กเกร็ด
จำไม่ได้แต่จำได้ว่าเคยดูแล้วมันก็จะมีภาพ

อ อืม อืม พระเอกตัวน้อยของตัวนิดของเรา
ซึ่งตอนนี้ก็เติบใหญ่

ซึ่งเพราะอะไรเพราะว่าความน่ารัก แล้วก็บรรยากาศของคริสต์มาสในเรื่องอะมันชัดเจนมากไง
ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องแบบเฮ้ยเด็กสู้รบกับโจรที่มา งัดบ้านอะไรเออ
เขาเรียกว่าอะไรทวงท่าทวง ทวง อะไรต้องต้องพูดว่าอะไรวะ ทวง เขาเรียกว่า เขาเรียก ว่าท่วงท่า เอาอีกแล้ว พูดผิดอีกแล้ว ท่วง แก้ไปแล้วหลาย ที
ในการเล่ามันแบบ มัน friendly แล้ว ก็ family ใช่ ใช่
ไม่พูดแล้ว โอเค โอเค เอาถ้าผิด เราก็ต้องแก้ไง
มามาต่อต่อ ท่วงท่าท่วงท่าอืม
มันมันมันมันคือหนังที่ดูแล้วสบายใจอืม

ชวนพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรมาดูกันอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้น Home Alone จึงเป็นหนึ่งในหนัง
ซึ่งจริงๆมันมีมีหลายภาคเนาะ ใช่มันก็

มันสามารถดูกี่รอบก็ได้ มันดูซ้ำได้ แบบ ดูกี่รอบก็ได้
ดูโดยที่จำเรื่องไม่ได้ เออ ก็แล้วก็แบบดูตอนกินข้าวดูตอนแบบ เออเฮ้ยจริงมัน เป็นอย่างนั้น
จะดูมาร้อยรอบเว้ยแต่ว่าเราดูอีกทีนึงอะเราก็จะแบบอ้าว ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอวะอะไรเงี้ยมันดูเหมือนแบบมีความรู้สึกสดใหม่ตลอดเวลา
มันก็ เป็นไปได้ที่เราจะหลงลืมอืม

ซึ่งถามว่าตอนนี้ถ้าให้กลับไปดูก็ก็ลืมอยู่ดี มันมันเลย

ใช่คือหลังๆทำงานเยอะแล้วเหมือนสมองมันแบบ

เรา คอควายนะ เออเออมัน น่ารักก็น่ารักดีนะ เออ

ตอนที่คุยกันมีเรื่องหนึ่งที่นึกถึงขึ้นมาทันทีถูกไหม

เพราะมันมีคำว่าคริสต์มาสอยู่บนชื่อเรื่อง

เป็นเรื่องที่จะบอกว่าชอบเพราะว่า

แต่จริงๆแล้วมันพูดถึงคริสต์มาสจ๋าๆเลย

มันก็พูดถึงแจ็คสเกลิงตันที่แบบว่า

แล้วแบบว่าเรื่องมันก็พูดถึงไอ้แจ็คเนี่ยแหละไอ

จะต้องมีเป็นเทศกาลทุกๆทุกๆปีอะฮาโลวีนใช่ปะ
เขาต้องออกไปหลอกผี ไปหลอกชาวบ้านอะไรเงี้ย เออ

เบื่อกับการที่ตัวเองจะต้องทำหน้าที่เป็นผีไปหลอกชาวบ้าน

นางก็เลยแบบออกไปผจญภัยไปเดินทาง

พอไอ้แจ็คเนี่ยไปเจอ Christmas Town

ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีเมือง
แล้วก็โลกที่มันมีความสดใสแสงสี

มันก็พูดเหมือนกับว่าคนที่อยู่ในโลกแคบโลกหนึ่ง

แล้วคือนางก็ทำหน้าที่แบบเอาของขวัญไปให้เด็กๆ
แต่สิ่งที่นางทำคือของขวัญที่นางหามาได้ก็จะไม่ใช่พวกแบบตุ๊กตาของเล่น candy ลูกอมอะไรเงี้ย

เออ เรื่องก็วุ่นวายตาลปัตรเพราะว่านางทำให้เทศกาลคริสต์มาสของในคริสต์มาสทาวน์เนี่ย weird ไปหมดเลย
แต่หนังคริสต์มาสนี่ต้องมีความวุ่นวายนะ วุ่น

คือมันแปลกที่แบบว่า มันไม่ใช่หนังที่จะมาดูแล้วจะแบบ
สดใสตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย เออใช่มี ต้องมี conflict

มันดู dark อะ มันดูเปิดด้วยแบบตัวเอกที่แบบว่าเป็นฝั่งผี อืม
ฝั่งแบบปีศาจฝั่งอะไรเงี้ย
ซึ่งมันแปลกที่แบบมันไม่ได้เล่าด้วยแบบตัวเอกเป็นฝั่งแบบว่า
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันย้อนแย้งกันดีว่ะ

ความเชื่อมโยงที่แปลกๆ ใหม่ ใช่ ใช่
แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นหนังยุคเก้าสิบทั้งคู่เนาะ

จริงๆเราคิดว่ายุค เก้าสิบ นี้เป็นยุคทองของพวกหนังแนวแบบ
มันก็ถือว่าเพราะมันก็มาจากช่วงคริสต์มาสด้วย
ใช่คือเหตุการณ์มันเกิดในช่วงคริสต์มาส
ที่แบบว่าพูดถึงชีวิตความสัมพันธ์หลายๆหลายๆคู่อะไรเงี้ย ซึ่งก็ก็
ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลคริสต์มาสอีก
ถูกไหมถูกต้องทั้งหมดเกิดในช่วงเทศกาลคริสต์มาส

ในเทศกาลคริสต์มาสมันไม่จำเป็นต้องมีแค่แบบหนังครอบครัวอย่างเงี้ย

ถ้าเป็นคนแบบโหดๆดิบๆหน่อยก็จะเป็นแบบ
สาดในวันคิดมาสอะไรอย่างนี้
แบบ คริสต์มาสแบบฆาตกรรมอะไรอย่างงี้
หรือถ้าเป็น คนแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยก็จะแบบเออ
มี วาบหวามหน่อยในวันคริสต์มาสอะไร เงี้ย มีแบบ
มีความสัมพันธ์รัก อะไรกัน เฮ้ย แต่ ว่าบาปแบบอะไรวะ
ในวันคริสต์มัสเราก็ร้อนแรงได้ถูกไหม
ชุดแซนแซนตี้ไม่ได้นอน เออ
คือมันมัน สามารถแบบมีความเร่าร้อนในวันคริสต์มาสก็ได้ไง ไม่รู้ อ่า

โอเคโอเค ก็จุดไฟไหม เออ แบ่งปัน

แล้วทุกวันนี้ก็ยังมีหนังแนวๆนี้มาเรื่อย อืม
ก็มีเรื่อยๆ มีเรื่องอะไรอีกที่พี่เฟรมรู้สึกว่าอยากพูด
ที่เราที่เรารู้สึกว่าถ้าเป็นหนังนะ อืม

ที่แบบฝั่งหนึ่งแบบมีครอบครัวมีสามีอะไรเงี้ย อืม

เด็กสาวที่เป็นพนักงานใน ในห้างสรรพสินค้า ในห้างสรรพ สินค้าใช่

นี่ไงก็มีความเร่าร้อนในวันคริสต์มาสเห็นไหม เออ

เร่าร้อนแบบเออในในยุคนั้นไง เออ
ในยุคที่มันย้อนไปมันก็แบบเป็นความสัมพันธ์ต้องห้ามประมาณหนึ่ง

มันเพราะว่าอีกคนหนึ่งก็ก็มีก็มีครอบครัวด้
ใช่มัน ก็จะเป็นความแบบผิดศีลธรรมเอยอะไร ถูกปะเออ

อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ว่ามัน สามารถเล่าร้อนได้ในวันพุธเออ อ่า
แล้วการแสดงมันดีไงหมายถึงว่ามันมัน
เขาก็จะแบบเล่นอะไรพวกเนี้ยได้แบบละเอียดอ่อนอะ
เป็นยุคที่แบบผู้หญิงยังถูกกดทับอยู่ด้วย
ถูกกดทับจาก บทบาทหลายๆอย่างอืม
แล้วในช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่ทุกคนมันออกมาเฉลิมฉลอง

มันเลยย้อนแย้งกับสังคม เออในช่วงนั้นใช่ ไหม มันเลยย้อนแย้งกับสังคมไง เออ
เออมันเห็นปมของตัวละครได้ชัดเจน

แบบให้คนดูรู้สึกว่าเออในขณะที่ทุกคนมีความสุขแต่เออมันมีคนที่เศร้านะ
ทั้งสังคมแม่งมีความสุขอะ รื่นเริงใส่สีเขียวสีแดงอะไรอย่าง เออ
ภาพที่นางเอกใส่หมวกเนี่ยอยู่ในห้างที่มันแบบห่อของขวัญแล้วก็แบบเออ มันลอยมาใช่ไหม

ใช่ที่ที่เขามาทำเป็นรีเมคเป็นเวอร์ชันไทย
แล้วมันก็เหมือนกับว่าเป็น part หนึ่งของเรื่อง เออ
ที่เหมือนแบบตัวละครมันอยากจะ celebrate กัน
แล้วมันก็จะมี conflict อยู่ในช่วงวันวันนั้นอะไรเงี้ย

คนญี่ปุ่นเป็นคนอินกับคริสต์มาสปะ รู้สึก ปะ นะ

ก็คือเป็นเรื่องของคู่คู่รัก คู่รัก คู่รักเกย์ก็ญี่ปุ่นอีกปะใช่ปะ

คือการฉลองเขาปกติเขาฉลองกันสองคนใช่ไหมอยู่ด้วย กันอะไรเงี้ย เออ

อะไรเงี้ยคือเป็นเกย์อีกแบบหนึ่ง คนละ เป็นเกย์คู่เกย์คนละแบบกัน เออเออ เออ
แต่แบบสุดท้ายก็ต้องมาแบบ เออ มันไม่มีใครอะ มันไม่มีใครให้ celebrate อะ
ก็มา celebrate กันแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้สึกประสบการณ์กันอะไร
คือเคนชอบมากเลย แล้วเคนรู้สึกว่ามันมีความเหงาๆนะ
แต่มันอบอุ่นอะรู้สึกปะ มันเป็นเหงาเหงาที่ปน อบอุ่นอะ เออ ใช่ใช่ ก็ทั้งสองเรื่องเนี้ยเราเรา คิดว่า
มันพูดถึงความสัมพันธ์ของคนในสังคมยุคใหม่อะ
สังคมสมัยใหม่ที่มีความหลากหลายทางเพศ
แทบไม่มีฉากไม่มีฉากเซ็กส์เลย ใช่ก็ทั้งสองเรื่องเนี่ยก็เป็น
มันเป็นแค่ความโรแมนติกที่มันแบบคนอยู่ด้วยกัน จริงๆ อะเออ ก็เป็นแบบนั้น
แล้วคนคนทำมันก็เลยหยิบเอา คริสต์มาสอะหรือบรรยากาศวันหยุด อืม

มาใช้ ซึ่งจริงๆเราคิดว่ามันก็ใช้เหมือนกับ Carol นี่แหละ
เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดูแบบเน้นให้มันเห็นถึงความโศกเศร้า ขนาดนั้นอ่าเออไม่
ที่เราเห็นว่าเป็นคู่เกย์ เป็นจะเป็นแนวแบบไหนก็แล้วแต่อะไร เงี้ย อืมอื
เหมือนกัน มันไม่ได้แปลว่าเออเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่น

แล้วมันจะแบบไอ้เทศกาลพวกนี้มันไม่มีความหมายอะไรเงี้ย อื
มันก็มีความหมายแต่ว่าเขาจะอยู่กับเทศกาลในช่วงเวลาแบบนั้นยังไง อืม
ออกไปคู่กันได้ไหมเป็นแบบเปิดเผยอย่างเงี้ยได้ไหม อ่า
ยากอีกเพราะ เพราะประเทศ ญี่ปุ่นก็ยิ่งยิ่งชัด หนักกว่าบ้านเราอีกยากอีกใช่ไหม เออ
คือมันไม่สามารถไปเดินจูงมือแล้วก็แบบบอกว่า
เอ้ยฉันเป็นคนที่มีความสุขเป็นคู่รักสองคนอะไรเงี้ย
คือชอบที่มันให้เห็นแบบคู่เกย์หลาย ๆ แบบอะ
และแค่รู้สึกว่า ชอบที่คู่พระเอกเขาเขาก็ยังไม่ได้ public ขนาดนั้นนะเนาะ ใช่
อืม ว่าแบบในที่ทำงานเอออะไรเออมันก็ยังต้องมีความแบบ
เขาเรียกว่าอะไรระมัดระวังบ้างเออ safe safety บ้างอะไรเงี้ยแล้วมัน
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับความ real ของแบบ
คนที่เป็นอย่างนี้จริงๆในในสังคมอะญี่ปุ่นด้วยนะ

มันก็จะเป็นอะไรที่มันดูดูธรรมดามาก ขึ้น อืมอืมอืม
แต่ว่าเป็นปัญหาในมุมที่มันแบบก็มีปัญหามันไม่ใช่ว่าแบบธรรมดาจนไม่มี ใช่
ใช่ แต่มันเป็นธรรมดาที่เรารู้สึกว่าเราดูแล้วเราเพลิน

ในบ้านเขามันมันยังเป็น เรื่อง ที่ยากอยู่แต่ว่า แต่ว่าใน
ตอนนั้นมันก็มี question ในสังคมไทยเหมือนกัน
ลูกฉันเป็นเป็นเกย์แล้ว
ความสับสนของเด็กผู้ชายสองคน
ในช่วงสิ้นปีช่วงคริสต์มาสอะไรเงี้ย

ว่าแบบ เออเป็นผู้ชายรักกันไม่ได้หรอก

ศร้าๆซึ้งๆของสองคน นี้ขึ้นมา อืม
แต่กูว่าพูดพูดไปสักพักจะไม่ใช่เทปคริสต์มาสละ

ใช่ก็คือสื่อที่เป็นเพลง

ในวันคริสต์มาสนี่เราดูได้แค่แต่แบบหนังซีรีส์อะไรอย่างงี้นะเว้ย
สิ่งที่มันเป็นสื่อภาพเคลื่อนไหวอื่นๆก็มีถูกไหม
แน่นอนสิ่งที่ขาดไม่ได้กับเทศกาลคริสต์มาสก็คือเพลง อืม
เชื่อว่าทุกคนก็ต้องเคยร้องเพลง Jingle Bell

ถ้า อยู่โรงเรียนแบบเป็นศาสนาคริสต์แบบเคนก็จะต้องร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเบล

คือเขาจะมีเวอร์ชันธรรมดาแล้วก็เวอร์ชันคริสต์มาส
ยังไงอะมันจะแบบลื่นเริงกว่าอย่างนี้ป่ะ มันเออ
มันก็จะไม่รื่นเริงกว่าแต่มันก็จะ

ช่วงคริสต์มาสเนี่ยจะเป็นช่วงที่ได้ร้องเพลงเยอะผิดปกติ
มันจะเป็นช่วงธันวาช่วงที่จะมีเพลงเยอะมาก

อยู่ ใช่ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นเมกะฮิต
ก็คือโชคดีมากที่ไม่มีเพลงแบบว่า
Mariah Carey หรือเพลงอะไรอย่างเงี้ยผม อุ๊ยไม่แน่นะเว้ยตอนนี้มันอาจจะมี

มันเป็นช่วงที่ได้ร้องเพลงเยอะใช่ อืม

ที่ทุกวันนี้ก็คือทำรายได้ไปมหาศาล

เขาเรียกว่าเป็นเพลงบำนาญของนาง

ก็คือได้เงินทุกปีในช่วงเทศกาลเนี่ย

ทุกคนก็ใฝ่ฝันว่าเอออยากจะมีเพลงแบบมาลายบ้าง
ที่ไว้เปิดช่วงคริสต์มาสในทุกๆปี

เชื่อไหมเพลงเนี้ยเปิดกันจนกระทั่งว่าแบบ

เขายังได้ไม่แต่ว่าจริงๆเพลงเนี้ยมันมันไม่ได้ดังมาตั้งแต่แรกเว้ย

คือมันก็จะมีเรื่องของกฎในชาร์ตว่าแบบ

ซึ่งมันผ่านมาประมาณแบบยี่สิบแปดกับสามสิบปีอะ

ค่อยๆมีความบูมขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อย

ก็จะแบบ อะเอาเพลงมาทำ เอ็ม วี ใหม่เออ

ด้วยตัวเพลงมันอะมันคลาสสิกอยู่แล้วเว้ย

ก็ด้วยก็ด้วย จนกระทั่งนี่แหละ Origi

มันก็คือเป็นเพลงที่ขึ้นอันดับหนึ่งทุกเทศกาลคริสต์มาส

แล้วก็คือนางก็เลยใช้โอกาสนี้ไว้ในการแบบ

ทัวร์ไง ทัวร์ช่วงคริสต์มาส

คือคือไปนั่งดูแอบ search รายได้เขาอะเยอะมากเลยนะ

อย่างนี้ล่าสุดมันมีคนออกมาประเมินว่าเนี่ย

ทางค่ายลิขสิทธิ์ค่าออกทัวร์ค่าอะไรเงี้ย
ประมาณแบบเจ็ดสิบสองล้านดอลลาร์
แค่ค่าลิขสิทธิ์ก็คือสบายแล้ว

เขาจะได้ได้ได้เงินจากเพลงนี้ทุกปีอะ
ประมาณแบบ สองจุดห้า ล้านดอลลาร์เว้ย

ก็คือถ้าอย่างงี้ก็แล้วก็แบบเออนอนตะไบเล็บอยู่บ้านอะไรเงี้ย

เป็นนักร้องเดี่ยวหญิงคนแรกเลยที่ชอบ

คือตอนนั้นเขาอะยอมรับสวยหนึ่งอย่างที่สอง

แล้วก็แบบจำได้ว่าแบบชอบมากจนถึงขั้นแบบ
ช่วงวันเกิดอะเพื่อนวาดรูปวาดรูปเทเลอร์ให้

เออเป็นวาดสีน้ำมันช่วงนั้นเรียนเรียนสายศิลปะ

เป็นผลงานที่แบบ คือชอบแบบชอบมากเลยว่า

ช่วงที่ trailer แบบหลังๆไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ตามละ

คอมคอมตั้งโต๊ะมีแต่รูปเทเลอร์

ฟังทีไรก็จะนึกถึงแบบคริสต์มาสแล้วก็จะแบบ โอ้ อากาศหนาวเหงาจังเลย อะไรอย่างเงี้ย

ใช่แต่จริงๆแล้วอะคือคือเพิ่งมารู้ได้สักพักว่า

คนที่เขาแต่งเพลงเนี่ยเขาทำทุกอย่างเองหมดเลย
ก็คือจอร์จจอร์จไมเคิล ใช่จอร์จไมเคิล

มันไม่ได้เป็นเพลงที่เกิดจากความตั้งใจ
แบบฉันจะต้องทำเพลงนี้ให้ดีที่สุด

มันเป็นแค่วันวันหนึ่งที่เขาไป hang out ไ

แล้วก็ เออ เกิดอารมณ์ติดแตก เขียนเพลง

ถ้าพูดอันนี้มาไลน์กู

นาทีก็มาแบบอะโปรดิวเซอร์เล่นเปียโนเปียโนอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบอ้าวมาไลน์มาลองร้องซิอะไรเงี้ย

นี่ว่าจอร์จไมเคิลเจ๋งแล้วนะหนึ่งชั่วโมง มาหลายรอบไม่แล้วนาง

ฉันไม่อยากทำอัลบั้มเพลงคริสต์มาสเลยอะ

เขาเอามาร้องกันเว้ย

จะให้กูมาทำเพลงอัลบั้มคริสต์มาสอย่างเงี้ยมันใช่ หรือเงี้ยแต่ก็แบบเออ
อะทำก็ทำแล้วก็แต่ง สิบห้า นาที เป็น สิบห้า นาทีที่เปลี่ยนชีวิตเรา
เปลี่ยนชีวิตจริง ถ้าเกิดนางบอกไม่เอาไม่เอาอะไม่อยากทำ
แล้วก็นางก็จะไม่มีเพลงที่หากินมาถึงทุกวันนี้เว้ย ซึ่งจริงๆอย่าง อืม
Last Christmas ก็เราก็นับว่าอยู่ในหมวดพวกนั้นนะ ใช่จริงๆมันมันมันก็ยัง
ถือว่าเป็นมัดแบบเขาเรียกว่าอะไร เออเป็นคลาสสิก ถ้าเป็นคลาสสิก
เป็น must have อะไรอย่างเงี้ ยแล้ว อ๋อแต่สิ่งที่อยากเล่าต่อก็คือ เป็น คลาสสิกคนยังนึกถึง
แบบว่าจะบอกว่าคุณจอร์จไมเคิลเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้ว อืม
ใช่แล้วทีเนี้ยมันมันก็จะมีเรื่องของที่แบบ ว่า แต่มา ลายยังไม่เสียชีวิต
มันมีชีวิตอยู่ใช่ แล้วทีเนี้ย Last Christmas อะไม่รู้ว่าพี่เฟรมเคยได้ยินชื่อหนังเรื่องนี้หรือเปล่า โอเค
นอกจากมันจะเป็นเพลงแล้วมันเป็น หนังด้วยนะ เออเอาจริงนี่ไม่รู้ว่ามีมีหนังชื่อนี้
ใช่มันมันเป็นหนังชื่อ Last Christmas แล้วจริงๆแล้วอ่าผู้กำกับอะเขาก็
มาจากเพลงนี้แหละ คือเขาอะชอบแล้วก็สนใจเพลงนี้ใช่ อ่า
แล้วทีเนี้ยเขาก็ไปติดต่อกับคุณจอร์จที่สมัยยังมีชีวิตอยู่ แล้วคุณจอร์จอะ อืม
เป็นนักแสดงแล้วก็คนทำหนังของฮอลลีวูดเนาะ
ซึ่งหนังเรื่องนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะได้ดูนะ เพราะเป็นหนังยุคใหม่ มันปี สองพัน

แต่มันเป็นหนังแบบ มันเป็น feel หนังเทศกาลอะ
เป็นหนังแบบหนัง เทศกาล ที่คนทั่วไป จะได้ดู ไม่ แต่เอาจริงๆนะ
ไม่แปลกหรอก เพราะ ว่าในปีปีหนึ่งน่ะ มันมีหนังที่พูดถึงคริสต์มาส ถึง เทศกาลวันหยุดเนี่ยเยอะมากเว เออ เยอะมาก

ซึ่งถ้าจะจำไม่ได้หรือแบบมองเห็นแล้วจะแบบผ่านไปอะไรเงี้ยก็ไม่แปลก

ซึ่งมันมันเข้าถึงเด็กรุ่นใหม่มากกว่า

เพราะว่าถ้าเราเราฟังครั้งแรกก็มาจาก trailer แหละ
แต่จริงๆมันมีหลายเวอร์ชันมากนะ ไม่ได้มีแค่จาก trailer
ใช่แล้วเราก็เพิ่งมารู้นี่แหละว่าเออมันต้นกำเนิดมาจากแวม
แต่จริงๆแล้วเราคิดว่าในช่วงวันหยุดยาวเนี่ย
มันไม่จำเป็นต้องไปนั่งดูหนังคริสต์มาสหรือหนังหนังเทศกาลอย่างนี้ก็ได้เนาะ

เอาเวลาที่เรามีเนี่ยไปดูหนังดูซีรีส์ที่เราดูค้างไว้มาตลอดทั้งปีให้จบ

เออไปดูเลยในในในแอปนี่คือแบบว่าโอ้เรื่องนี้ก็ยังดูไม่จบเรื่องนี้ก็ยังดูไม่จบเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นน่ะเราใช้เวลาอันมีค่าเนี่ยในช่วงหยุดยาว
คริสต์มาสปีใหม่ทั้งหลายเนี่ยนะ
ไปเก็บให้หมดเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้ามันจะมาอย่างเงี้ยเข้าใจไหม อืม
มันก็เรื่อยๆอะเนาะพวกพวกอะไรพวกเนี้ย

เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดให้เลือกระหว่างหนังคริสต์มาสหรือหนังที่ดูไม่จบ
ก็ไปดูหนังที่ดูไม่จบก็ได้ไม่มีใครว่า อืม
ถูกต้อง มันเป็นวันหยุดของเราเราทำอะไรก็ได้
อยากทำอะไรก็ทำครับ จะดูหรือไม่ดูก็ได้
หรือจะนอนเฉยไปเรื่อยจนหมดปีก็ได้
ว่าเขาอาจจะไม่เลือกอันนี้ก็ได้ ขายของวะ
Hard sell มากเลยนะ เออไหน เออ อะแต่

ในเมื่อมันเป็นเทปที่พูดถึงเทศกาลวันหยุด และวันที่มันกำลังจะสิ้นปี

สามนี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามใช่ไหม

ล่ะ มาไกลอยู่ ก็ไกลเหมือนกันนะครับ ไหนๆก็จะ

แบบว่าปีใหม่ละเราอยากจะมา recap แล้วกัน ปีนี้ใช่
ปีนี้ก่อนก่อนที่เราจะไปพูดถึงปีถัดไป ก่อน
ก่อนที่ปี สองพันยี่สิบสอง จะผ่านไป
เอางี้อยากอยากให้เป็นคำถามที่ให้คนฟังคิดตามไปด้วยแล้วกัน

ว่าแบบในปีที่กำลังจะผ่านไปเนี้ยสองพันยี่สิบสองเนี่ย อืม
เราได้ค้นพบอะไรบ้างจากการเสพสื่อของเรานี่

รู้สึกว่าจริงๆปีเนี้ยถ้าถ้าเข้าไปดู Netflix ของตัวเองอะ

ต้อง ขบคิดกับมัน ถอดรหัสว่าแบบ เออต้องแบบ
ความ symbolic เว้ยแต่แบบทุกวันนี้คือ ไม่แทบไม่ หยุดก่อนพี่คือแบบ หยุดก่อน

เออเราเหนื่อยแล้วเราก็ ไม่รู้ว่าเราโตขึ้นด้วยหรือเปล่า
เราอาจจะโตขึ้นแบบเริ่มเริ่มมีอายุแล้ว
เดี๋ยวนะ มีอายุ มากขึ้นมันอาจจะต้องแบบคิดอะไรมากขึ้นป่ะ กำลังจะเข้า

แล้วพอเริ่มโตมาจบมหาลัยเนี่ยเริ่มทำงานเรารู้สึกว่าเราเริ่มเริ่มโหยหาสิ่งที่มัน basic ละ
พอได้มากลับไปดูอนิเมะแล้วมันรู้สึกแบบเออมันผ่อนคลาย
พี่ มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งด้วยปะ
ด้วยรู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่แก่ด้วย อื
แล้วสิ่งที่แอนิเมะมันให้เคนมันทำให้เคนรู้สึกว่าเราเคยคิดว่าแอนิเมะมันเป็นสิ่งที่มันให้สำหรับเยาวชนให้เด็กที่กำลังเติบโต
แต่จริงๆ แล้วมันมีอนิเมะมากมายนะพี่ที่แบบว่า อืม

คือคือเด็กดูก็สนุก แต่ว่าผู้ใหญ่ดูก็จะได้อะไรอีกอีกแบบหนึ่ง ใช่เด็ก
ใช่แล้วพอเรามาดูในวัยนี้มันเห็นภาพที่ต่างออกไปจากในวัยเด็กเลยนะ
เออ ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันเป็นปีที่ทำให้เราได้แบบสะท้อนตัวเอง แล้วก็ย้อนกลับไปเป็นเด็ก
พร้อมกับว่าสะท้อนความเป็นผู้ใหญ่ของเราในวัยนี้กลับมาอี กรอบอะอืม
เออ ของเราล่ะ อืมอืมอืมแต่ถ้าของเรานะ สองพันยี่สิบสอง ถ้าเกิดติดตามมาสักหน่อยอะจะรู้ว่าหรือหรือเป็นเพื่อนกับเราในโซเชียลนะอืม
สองพันยี่สิบสอง ของเราคือเกาหลี
ก็คือ ตั้งแต่เขาไปเกาหลีมาเนี่ยก็คือรู้เลยว่าเขาอินมากจริง
จริงก่อนไปเกาหลีอีก ก็คือดูดูแบบซีรีส์เกาหลีหนังเกาหลี ฟังเพลงเกาหลี
ก่อนหน้านั้นเขาก็เป็นแบบ SHINee lover อยู่แล้ว อ่าเรา
ปีแบบปีสองพันยี่สิบ สองอะ เออมันเริ่มขยาย มันเริ่มขยายไปทุก
คือเรารู้สึกว่าเออมันทำให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่าง
แต่ว่าหลักๆคือปีนี้เราดูรายการเกาหลีเยอะขึ้น

แล้วก็เหมือนตามไปดูชีวิตประจำวันของเขาว่าทำอะไร

ที่แบบไปดูชีวิตเขาที่เขาอัดตัวเองอะไรเงี้ย
ไปดูชีวิตไปดูชีวิตว่าแบบเฮ้ย

มีแบบโกโก้มีความแบบเฮ้ยทำอันนั้นไม่เป็นทำอันนี้ไม่
เป็นมีปัญหาชีวิต ยังไง เออ
ต้องเลี้ยงหมานะต้องแบบนอนชอบนอนอยู่เฉยๆไม่อยากทำอะไรแล้วอะไรเงี้ย เออ
มันขยายขอบเขตในการดูคอน เทนต์ซีรีส์ อืม
หรือเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเกาหลีของเรามากขึ้นไง
มันก็เลยแบบเออปีนี้มันเป็นปีคอนเทนต์เกาหลีของเราจริงๆ

ขาดอย่างเดียวคือหน้าเหมือนคนเกาหลี
ขาดอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ มีแฟนเป็นคนเกาหลี

นอกจากเสพคอนเทนต์เกาหลีแล้ว ก็ยังต้อง เสพคนเกาหลีอีกด้วย ต้องมี

เรียกว่าผัวเลยเหรอ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่พูดได้ปะวะ พูดได้
ใช้คำว่าผัวได้นะผัวเป็นคนเกาหลีเออ

ใช่ ซึ่งแบบเอยพอพอพูดของเคนแล้ว

ก็ ไม่ใช่ จะบอกว่ามีมีมีผัวเป็นคนญี่ปุ่นก็ไม่ได้ ก็ ไม่ได้ก็ไม่ได้ ต้องบอกว่าเออปีหน้าต้องได้ไปญี่ปุ่นแล้วกันมีผัวเป็นแอนิเมะ อ๋อไม่ใช่ เอ อ อ่
เพราะว่าเคนจิไม่เป็นเป็นคนที่ชื่อญี่ปุ่นแต่ไม่เคยไปญี่ปุ่น ใช่ ซึ่งเป็นอะไรที่ตลกมากแล้วทุกวันนี้เพื่อนก็ยังแซวกันอยู่ว่าแบบว่าพอพูดอะไรเงี้ย คนจะไม่เชื่อว่าแบบเออเคนไม่เคยไปญี่ปุ่น เออต้องได้ไปแล้ว อะแหละ ต้องได้ต้องได้ไป มันก็คือมันก็คือ plan แต่ว่านอกนอกจาก plan ส่วนตัวว่าแบบไปญี่ปุ่นมีแฟนเป็นคนเกาหลีอะไรเนี่ยนะ สองพันยี่สิบสาม มีความหวังอะไรกับการเสพสื่อของเราในอนาคตไหม อืม
ของเคนเหรอ หรือของพี่เฟรมก่อนไหม อืม ถ้าของเราเหรอ ของเราเราคิดว่าเลยเลยเราอยากดูอะไรที่มันหลากหลาย
หลากหลายมาก ขึ้น มากขึ้นอยากเห็นหนังอินดี้มัน mass มากขึ้นเข้าใจไหม อืม
หมายถึงแบบหนังที่มันดูแบบเฮ้ยเหมือนจะดูยาก ดูแบบ art art หน่อยเออ art จังวะอะไรเงี้ย หนัง ที่ดูแบบเอ้ย หนั ง อาร์ตจังวะอะ ไร อย่างเงี้ย
ให้มันคนพูดถึงในวงกว้างมากขึ้น ในแง่ว่าอาจจะแบบอะดูไม่รู้เรื่องจังเลย
มาช่วยกันตีความหน่อยซิแบบนี้ก็ได้ เหมือนอย่างน้อยให้มันเกิดเป็นการต่อยอดอะไรบางอย่าง ใช่
ใช่ คืออยากให้คนเข้าถึง สื่อภาพเคลื่อนไหวที่มันมีความหลากหลาย ทั้งในเนื้อหาแล้วก็วิธีการ มากขึ้น อืม
แล้วเราคิดว่ามันก็จะมีทางเลือกให้เราได้เลือกไง
ว่าเฮ้ยแบบนี้เราชอบแบบนี้เราไม่ชอบหรือเราอาจจะได้ค้นพบว่าเออว่ะมันมีสิ่งนี้ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันสนุกขนาดนี้หรือ มันน่าสนใจขนาดนี้ อืม

ก็คือคิดไม่ออกแหละแล้วก็แบบ อ๋อเออเออเออเอออ๋อตามไป ไม่ใช่

แบบที่เราคุยคุยกันมาตลอดว่า วงการมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอืม
แล้วก็ถ้าถามว่าคาดหวังหรือว่ามี hope อะไร เหรอ Hope Hope
คิดว่าก็อยากให้มันมีเทรนด์ที่มากมากขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวงการแล้วกัน

คล้ายๆกันแต่ว่านี้อาจจะขยายไปในวงการเพลงด้วยคล้ายๆกัน
ว่าแบบเอออยากให้มันมีมีพื้นที่สำหรับช่องอื่นๆบ้างเพลงแนวอื่น

เราก็จะชัดเจนว่าหนังโอท็อปบ้านเราก็คือหนังผี

เราก็อยากให้มันมีช่องอื่นมาบ้างอะไรเงี้ยแบบ

เป็นแบบอ่าหนัง dark แบบ dark สุดๆมาเลยสิ

หนังแบบ satire เสียดสีมาสุดๆเลยสิ

ก็คือพูดง่ายๆคือเราแสวงแสวงหาความหลากหลายนั่นแหละ

พอพูดมีเรื่องวงการเพลงด้วยใช่ไหม

เปลี่ยนชื่อรายการจากมนุษย์ดูหนังเป็นมนุษย์ฟังเพลงไหม ไม่

เรื่องเพลงเยอะกว่าเรื่องหนัง มารายแครี่วง แวมวงอะไรเนี่ยเทเลอร์อะไรเนี่ย สักพักเทปหน้าเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องศิลปิน เออ
ดนตรีที่ ชอบ เออ ดู ดูเหมือนครึ่งหนึ่งจะกลายเป็นเรื่องเพลง ไม่แต่ว่าไอ้พวกนี้
อยู่อย่างที่บอกอะ Last Christmas ของเคนก็ไปเชื่อมโยงกับหนัง Last Christmas ใช่
มันก็กลายมาเป็น เอ็ม วี กลายเป็นหนังบ้าง กลายเป็นอะไร คือจ
จะบอกว่า เอ็ม วี มันก็คือหนังนะ

ที่เขาบอกว่า จะได้ชิงออสการ์ไหมนะอย่างงี้ป่ะคืออันเดียวกัน ใช่ที่จะได้

แต่เขาก็ได้รางวัลด้วยนะว่าว่าเทเลอร์ก็ได้เป็นรางวัลกำกับ
สักอย่างแต่แต่ไม่ใช่ออสการ์นะแต่เป็นอีกรางวัลหนึ่ง
ร้องเพลงเต้นๆอยู่ดีเอามาแสดงแล้วกลายเป็นนัก แสดงแบบจริงจัง มัน
ไม่ใช่ว่าเป็นนักร้องแล้วก็มาเล่นหนังไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ย
เหมือนเขาเขาพยายามไม่ไม่ทำให้ภาพลักษณ์เขาแบบตายตัวแล้วก็
ปิดกั้นตัวเองอยู่แค่แบบเออภาพจำเดิมๆอะไร เงี้ย อืม
ซึ่งการกระทำแบบนี้มันนำมาซึ่งความหลากหลายไง

ใช่ใช่มันก็จะได้เห็นคนที่เป็นทั้งนักร้องแล้วก็นักแสดงได้ได้มากขึ้นจริงๆ ด้วย อืม

อาจจะมี cross มั่วๆมาบ้างก็ มีcross แบบมึงเอาทุกจักรวาลเลยเหรอหรืออะไร เงี้ย เออก็จะก็ก็จะ คอนมั่ว ๆ อืม
ก็ลองดูลองให้กำลังใจกันไป ลองให้กำลังใจกันไป

เราก็ต้องมีการมอบของขวัญให้กัน

จริงแล้วมันก็จะบอกว่าเกี่ยวข้องขนาดนั้นไหม
เคนก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องขนาดนั้น

คืออะไรอะ เฮ้ย

เพราะถ้าเอาออกมาจะรู้เลย หนาวหนาวเสื้อกันหนาวไม่น่าใช่ปะ

บ้าธรรมดาไป แท้เด้ ผ้าพันคอ โอเคโอเคเลย เพราะว่าเวลาที่หนาวอะเราก็จะอย่างนี้เว้ยแล้วก็แบบ หนาวจังเลยน้องหนาว สกาฟ เหรอ อ๋อ เออเออดูเออเออเออก็ดูเกาหลีอยู่นะ อืมเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เออเออ จริงๆอะซื้อไว้นานแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้

คนอื่นที่เขามีประโยชน์มากกว่า ใช่ไหม เออ แต่นี้เคนไม่ได้ให้สิ่งที่ไม่มีประโยชน์กับเคนนะจริงๆก็มีนะ เออ ใช่ ก็ดีแล้วที่แบบให้ของมีประโยชน์กันไง ใช่ไหม อะ พอแลกของขวัญเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ถึงเวลาที่เราต้องล่ำลา
พวกเรา มนุษย์ ดูหนังพอดแคสต์ ร่วมกับไทยรัฐ สิ้น ปีเราก็ตา มธรรมเนียมของเทศกาลคริสต์มาสเราก็ต้องอวยพร
คนฟังบอกว่านอกจากให้ของขวัญแล้วยังมีอวยพรอีกเหรอ

เราก็ขออวยพรให้ทุกคน
ใช้ชีวิตกันอย่างระมัดระวังในช่วงวันหยุดปีใหม่

แล้วก็ขอให้เราเสพสื่อที่เรา เสพค้างไว้กันให้อิ่มหนำ
แล้วก็มีอะไรก็สามารถมาพิมพ์บอกในโซเชียลต่าง

เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแฟนเป็นคนเกาหลี
อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมไม่ได้ใช่เพราะว่าเขาไม่เอาคนไทยแล้ว
เราสามารถดูรายการมนุษย์ดูหนัง ทางไทยรัฐพอดแคสต์ได้ที่ไหนบ้างครับ อ่า
ก็ถ้าเป็นวิดีโอนะครับ สื่อภาพเคลื่อนไหวก็สามารถดูได้ใน YouTube
ในเพจ Facebook ไทยรัฐ Plus ครับผม แล้วก็ อ่า Instagram ด้วย อืมอืม
แต่ถ้าฟังเสียงเฉยๆเนอะเป็นพอดแคสต์ดั้งเดิมก็คือเอ่อ
Spotify ใช่ไหม Google Podcast Apple Podcast Podbean แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆเนาะ Spotify Podbean
ที่มันเป็นพอดแคสต์ ทั้งหลายแหล่ ใช่ ที่เป็นใช่ฟังได้หมดเลย
ได้เงิน ใช่ จะได้มีเพลงเพลงเพลงนี้ฟังไปตลอด ได้เงินเติบโตขึ้นเรื่อย
ชั่วกาลนานเทิน อืม ก็เขาจะได้อยู่กับเรานาน
แต่ว่าที่แน่นอนก็คือได้ดูรายการมนุษย์ดูหนัง ได้ดูแน่นอน
อีกครึ่งทางของเรานะครับ ติดตามกันด้วยครับ สวัสดีครับครับ ผม สำหรับวันนี้ก็